คุณผู้ชมครับมีเรื่องที่น่าเศร้ามากหนูน้อยคนหนึ่งอายุเพิ่งห้าขวบเท่านั้นนะฮะ
ก็วิ่งเล่นอยู่แถวแถวรถแบ็คโฮที่เขาทำงานอยู่ค่ะคือเจ้าของรถ
คนที่เขาขับรถแบ็คโฮนะเขาบอกเขาก็ไล่เด็กแล้วโอ้โหหนูอย่ามาเล่นแถวนี้ทำงานอยู่
คือไม่รู้ว่าน้องเนี่ยมายังไงอีกทีมาด้านหลัง รถทับฮะ มองไม่เห็น
ทับเข้าไปตอนนี้อาการสาหัสนะครับบาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับ
ทับเข้าไปที่ศีรษะของเด็กด้วย นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
หนูน้อยคนนี้อายุเพิ่งห้าขวบนะครับเด็กชายนะครับ
เด็กชายวรเมษนะครับมีบาดแผลถูกทับที่ศีรษะเป็นขนาดใหญ่เลยนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
แบ็คโฮที่ทำงานอยู่แถวนั้นเนี่ยเป็นรถแบ็คโฮแบบล้อสายพานตีนตะขาบ
คนขับคือนายสมปองเชื้อวงอายุสามสิบสี่ปี
นี่ฮะคันนี้ครับนายสมปองเนี่ยเขาบอกว่าตอนที่เขากำลังทำงานขับรถปรับหน้าดินอยู่เนี่ย
เห็นแล้วล่ะมีเด็กวิ่งมาวิ่งเล่นอยู่แถวนี้นะ
ก็เลยบอกเด็กหนูไปเล่นที่อื่นก่อนแถวนี้วิ่งเล่นไม่ได้อันตรายนะครับ
เดี๋ยวจะไปชงไปชนเข้าจะยุ่งสุดท้ายเนี่ยก็เห็นว่าเด็กวิ่งออกไปแล้ว
แต่ไม่เห็นจริงตอนที่เด็กเนี่ยวิ่งย้อนกลับมา
แล้ววิ่งมาทางด้านหลังรถรถก็เลยทับเข้าไป
เพราะว่าเราถ่ายไปครับเราไม่รู้ว่าเด็กมันมาอยู่ข้างหลัง
แล้วเราถอยจังหวะว่าเราดันสุดเราจะถอยกลับมาเขาก็ร้องมี มีเด็กนั่นแหละเขาก็ร้องว่า ทับแล้วทับ มีตัวด้วงตัวอะไร
คือจากที่คนขับเล่าเนี่ยคือน้องเนี่ยวิ่งไล่จับตัวด้วงอยู่
วิ่งหาด้วงอยู่ทีแรกเนี่ยก็บอกให้ไปเล่นตรงอื่นนะ
กำลังทำงานอยู่อันตรายแต่รอบสองน้องกลับมาเนี่ยทางด้านหลังรถ
คนขับรถแบ็คโฮก็เลยบอกว่ามองไม่เห็นจริงนะครับทุกผู้ชมครับ
คือทับเด็กไปแล้วเนี่ยถึงได้ยินเสียง

ก็เลยวิ่งลงมาดูนะครับแล้วก็แจ้งคนมาช่วย
ตอนนี้น้องอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วโชคดีมากที่ถูกทับเข้าไปไม่กระทบกระเทืองถึงสมอง
ตอนนี้ถือว่าพ้นขีดอันตรายแล้วแต่ยังต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์
ที่โรงพยาบาลก่อนนะครับส่วนคนขับรถตอนนี้ถูกแจ้ง
ข้อหาเบื้องต้นก็คือกระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บนะครับ
คุณแม่ญาติพี่น้องพอรู้ข่าวว่าโอ้โหถ้าเป็นลม
เนื่องจากมองไม่เห็นจริงเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องสอบสวนขยายผลกันต่อไป